หลังจากที่พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรนะครับรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลมานานถึง เก้า เดือน
ล่าสุดนี้ก็มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้เป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
พร้อมทั้งมีคำสั่งแต่งตั้งโยกย้ายในตำรวจอีกสามนายครับ
หลังจากคณะกรรมการข้าราชการตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีมติให้พลตำรวจโทสานิตมหาถาวร
ผู้บัญชาการประจำสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
ล่าสุดครับสำนักนายกรัฐมนตรีออกประกาศเรื่องการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งข้าราชการตำรวจ
ดำรงตำแหน่งต่างๆจำนวนสี่นายประกอบด้วย
มีผลตั้งแต่วันที่ เก้า ตุลาคม ปี สองพันห้า
พลตำรวจโทวีรพงษ์ชื่นพักดี
ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการประจำสำนักงาน
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจตรีกฤษกรพลีธัญวงศ์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสงขลา
ดำรงตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรี
และพลตำรวจตรีถิติแสงสว่าง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสระบุรี
ดำรงตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา
มีผลตั้งแต่วันที่ เก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ